หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นี่อยู่นี่ สวัสดีค่ะ อ้าวเหรอ สวัสดีครับ

ของปลอมของปลอมของแท้วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของดวงของการค้าการขาย
มาสแกนดวงเลยดวงเท่าแก่แต่ละคน

มี๓ราศีใช่ไหมคะ จัดอันดับมานะอันดับที่๓

ครึ่งปีหลังนะ หกเดือนเลยเหรอ ใช่
เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ครึ่งกลางปีแล้วไง

อันดับสามนี่ก็คือชาวราศีกรกฎ
กรกฎนี่ก็คือราศีปู
ใช่ค่ะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าโหดวงการค้าการขายเนี่ย
โดดเด่นมาก นะถ้าสมมติทำธุรกิจในช่วงนี้โอ้โหเขาเรียกว่าปังอะ ครับ

เหนื่อยมากเพราะว่าต้องลงมือทำงานเองทั้งหมด
จะไปหวังพึ่งบริวารลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยอย่าหวังเลย นะคะ อืม
ต้องแบบว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องทำเอง
ใช่ถ้าสมมติทำเองจะมีโอกาสรวย
รวยด้วยแบบว่าการเหนื่อยลงแรงของเรา

ทั้งนี้ทั้งนั้นทำเองอย่างเดียวมันก็ดีก็จริง
แต่ก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเห็นบอกว่าต้องมีไปเสริมดงเสริมดวง

ด้วยการไปไหว้สารเจ้าพ่อกวนอูเหรอครับ
ใช่ค่ะไปที่สารเจ้าพ่อกวนอูซึ่งเราจะมีแนะนำอยู่สองที่ที่เด็ดเลยนะ

ที่เยาวราชซึ่งแบบว่าดิฉันเองก็เคยแบบไปแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์

เพราะว่าตอนนั้นเข้าไปก็คือจะเข้าไปถ่ายรูป
แล้วก็ไม่รู้ไงจะถ่ายรูปพอเปิดกล้องปุ๊บ
เฮ้ยกล้องแบบหน้าดำ อ๋อเหรอ
จอดับเปิดเป็นสิบรอบเลยจอดับตลอด
ปรากฏว่าคือเจ้าที่ศาลบอกว่าเหมือนเจ้าพ่อท่านไม่ชอบถ่ายรูป
คือไปถ่ายที่อื่นกล้องติดกล้องเราไม่ได้พัง

ที่นี่ถือว่าแบบศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วโอ้โห
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้ามีเวลาก็ลองไปไหว้ดูไปขอพรดู
แล้วอีกที่หนึ่งที่จะแนะนำนะก็คือที่คลองศาล

ริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยที่นี่ถือว่าเป็นสารที่เก่าแก่มาก

เออเก่ามาก

จำเอาไว้สองสถานที่ไปลองไหว้เสริมดวงดู

ราศีไหนที่จะค้าขายดีปังรวย
ค่ะอันดับที่สองก็คือชาวราศีสิงศ์

ขยายสาขาจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่อะไรอย่างนี้

เช่นแบบตอนนี้อาจจะแบบว่าขายแบบวัสดุก่อสร้างอยู่
อาจจะแบบว่าเพิ่มเติมเป็นรับเหมาก่อสร้างเลยไหม

แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียว

แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่ามีหุ้นส่วนมีพาร์ทเนอร์
อาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบ
เพราะว่ามันชอบมีปัญหาเวลาที่แบบเราไว้ใจกัน

คุณอินอีกแล้ว อย่าอย่าอินเยอะอินเกิน

แนะนำให้ไปไหว้พระพิคเนธนะ

แล้วก็ที่วัดสมารัตนารามจังหวัดฉะเชิงเซา

นะคะส่วนอันดับที่ดวงดีปังมากในเรื่องของการค้าขาย
ทำธุรกิจเนี่ยอันดับหนึ่งได้แก่ราศีอะไรคะ
อันดับที่หนึ่งคือราศีราศีราศีมังกร
มังกร สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายดวง

ใช่ค่ะถ้าใครที่แบบโอ้โหคิดจะแบบเป็นคู่แข่งกับชาวราศีมังกรเนี่ย

เออคือดวงเขาดีจริง
อย่ามาแข่งกับราศีมังกรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ

หรือว่าถ้าใครที่แบบยังไม่ได้ลงทุน
แต่แบบคิดว่าเฮ้ยจะลงทุนจะลงดีไม่ลงดี

คือราศีมังกรดวงดีแล้ว
แต่ว่าก็ต้องเสริมดวงกันต่อด้วย
สถานที่ที่ราศีมังกรควรจะไปไหว้เสริมดวง

ก็คือที่วัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสงคราม

ก็คือที่ที่มีต้นโพมาปกโบสถ์

ไปคือได้ไปสักการะไปไหว้พระขอพรแล้ว

สำหรับสามราศีที่ดวงมาค้าขึ้น

ทำยังไงก็ปังแน่นอนในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ

ขอบคุณนะครับ ค่ะ